วันนี้จะพาไปรู้จักกับธุรกิจทำเครื่องประดับรูปสัตว์นั่นเองนะครับ
ออกแบบมาเอาใจคนรักงานดีไซน์คนรักสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะ
ไม่น่าเชื่อสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละหนึ่งแสนบาทครับ
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
กรองสุมานเจริญรัฐเจ้าของแบรนด์เล่าว่า
ด้วยแรงบันดาลใจการออกแบบเครื่องประดับเหล่านี้มาจากสุนัขที่บ้าน
แรกเริ่มก็ส่งให้โรงงานผลิตขึ้นเพียง สิบ วงเพื่อใส่เล่นเท่านั้น
จากนั้นไม่นานปรากฏว่าเริ่มมีคนสนใจและขอสั่งซื้อ
จึงมองเห็นเป็นโอกาสในการทำธุรกิจเมื่อสองปีที่แล้ว
ตอนแรกก็ยังทำไม่เยอะนะคะ แต่ก็วางดูก่อนว่าเป็นยังไง
ปรากฏว่าผลตอบรับค่อนข้างดีพอสมควร
ก็คือแบบว่าถ้าลูกค้ามีน้องหมาน้องแมวเป็นแบบไหนมีลักษณะเด่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสามารถสั่งทำให้ได้พิเศษแต่ก็คือต้องขอเวลาทำหน่อยหนึ่งค่ะ
เพราะว่ามันต้องสั่งพิเศษสั่งให้ช่างทำสีให้เป็นเฉพาะตัวอะไรอย่างนี้คือรับทำ
เป้าหมายของเครื่องประดับนี้ก็คือกลุ่มคนรักสัตว์ที่ชื่นชอบเครื่องประดับแปลกใหม่
และกลุ่มคนที่ต้องการซื้อไปเป็นของขวัญในเทศกาลต่างๆ
นอกจากความสวยงามด้านดีไซน์ของแหวนรูปสัตว์นี้แล้วนะคะ
ในด้านของการออกแบบวัสดุที่ใช้แหวนนี้นะคะจะผลิตจากทองเหลืองทั้งวงค่ะ
ทำให้มีข้อดีก็คือสามารถเข้ากับนิ้วได้ทุกขนาดค่ะ
จึงเหมาะที่จะเป็นทั้งของขวัญและของฝากค่ะ
ทุกวันนี้เครื่องประดับรูปสัตว์ทำรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือน
ทำให้แบรนด์นี้มีออเดอร์จากต่างประเทศเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
โดยไม่ต้องลงทุนเปิดหน้าร้านค่ะ คือด้วยด้วยงานเราไม่ได้ขายเฉพาะในไทยอะค่ะเราแบบถ้าเกิดลูกค้าแบบ ด้วยด้วยเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียค่ะมันสามารถดูได้ทั่วมุมโลกเนี่ยก็ก็เลยแบบเปิดแฟนเพจแล้วก็พยายามกระจายกระจายสินค้าโดยการที่แบบเอาไปลงในแบบเพจของสัตว์ของอะไรเงี้ยที่แบบมีคนเยอะๆของชาวต่างชา
สำหรับราคาขายขึ้นอยู่กับความยากง่ายของชิ้น
งานค่ะ อย่างแหวนรูปสุนัขสายพันธุ์ต่างๆ ที่มีมากกว่า สิบ แบบ
ราคาอยู่ที่วงละ แปดร้อยห้าสิบ บาท
ต่างหู สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน